คุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวไปติดตามกันจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดบึงกาล
โอ้โหช่วงนี้มันเข้าสู่หน้าร้อนอาจจะเป็นหน้าแรงไปด้วย
น้ำในแม่น้ำโขงก็ลดระดับลง
พอลดลงเนี่ยได้เจอกับโขดหินไม่ได้เจอต่อนะ

นั่นแหละประมาณนั้นน้ำลดหินโผล่
แต่ว่าหินที่มันโผล่ขึ้นมามันเป็นความสวยงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมานะครับ
นี่เลยโขดหินเกาะแก่งกลางแม่น้ำโขง
ที่บ้านน้องแวงตำบลวิสิตอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ควรจะไป
แล้วก็ฮิตมากในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
สถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าทุกปี
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงก็จะลดลง
ก็จะทำให้เห็นความมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่เกิดขึ้น

ที่มีลักษณะเป็นก้อนก้อนเล็กก้อนใหญ่

ใครจะไปเชื่อครับมันเรียงกันแบบนี้
เป็นแนวเลยนะ แนวเดียวกันเลยเนอะ

แต่นี่คือธรรมชาติครับ วางเรียงกันไว้เลยนะครับ ค่ะ อ๋อ
แล้วลักษณะของหินแต่ละก้อน
ชาวบ้านเขามองว่ามันจะคล้ายกับมูลของกระต่าย

ชาวบ้านแถวนั้นเขาเลยเรียกว่า

ใช่แล้วใช่แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะ

ลักษณะของหินมันก็มีความคล้ายของสัตว์น้ำอื่น
อีกหลายชนิดอย่างเช่นปลาโลมาบ้าง

เรื่องของความเชื่อของเจ้าก้อนหินที่เป็นเกาะแก่งแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นจุดที่พญานาคชอบมาอาศัยอยู่

สังเกตที่ร่องรอยที่อยู่ตามโขดหินเห็นไหมเห็นไหม
มันเหมือนเป็นเกล็ดเป็นร่องรอยการเลื้อยไปเลื้อยมา
มันก็เลยจะเป็นลอนเป็นแบบขยิกขยักขยิกขยัก
อันนี้เป็นความเชื่อชาวบ้านเขาเล่ามาเนอะ
ใช่ครับเป็นความเชื่อมันก็แปลกตาดี
เห็นแล้วมันก็เอออดคิดไม่ได้นะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักท่องเที่ยวเขาก็ไปกันเยอะ
ชมความสวยงามไปชมความมหัศจรรย์ของที่นี่
ลองไปเที่ยวกันดูนะครับแถวรุ่มน้ำโขงนะครับ

เป็นความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ